ปักลวดลายราชวัฒน์ลงบนผืนผ้าสบายเจ้าสาวช่างต้องพิธีพิถันในการปักให้เสมอ
สมดุลตลอดทั่วทั้งผืน ด้วยลักษณะของผ้าสบายที่มีความยาว
ปักจึงต้องให้มีระยะช่องไฟที่พอดี โดยช่างจะเริ่มจากการปักเลื่อม
ที่มีลักษณะเป็นโลหะทรงกลมตามลวดลายที่วางไว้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
ปักเช่นนี้เป็นลวดลายเสมอกันทั่วทั้งผืนผ้าสบาย ร่วมสืบสาน
และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา